วันนี้มีการประชุมครม.ก็มีข่าวดีออกมานะครับโดยครม.มีมตินะครับในการขยายการเยียวยาสำหรับผู้ที่มีผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า โดยการจ่ายเงินชดเชย ห้าพัน บาทจากเดิมในสามเดือนเป็นหกเดือนรวมเป็นเงิน สามหมื่น บาทรวมทั้งมีมตินะครับในการออกพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทเอาไปฟื้นฟูและเยียวยากับผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก
บาดของโควิด สิบเก้า ติดตามจากรายงานครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วประเทศ
วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบออกพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน
เพื่อเยียวยาและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ ตั้งวงเงินไว้ที่ หนึ่ง ล้านล้านบาท
ในระยะที่หนึ่งจะนำเงินไปใช้ด้านการเยียวยาและด้านสาธารณสุขประมาณหกแสนล้านบาท
ระยะที่สองจำนวน สี่แสนล้านบาท เพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจที่ต้องดำเนินการคู่ขนานกันไป
พร้อมประกาศให้โรคโควิด สิบเก้า เป็นวาระแห่งชาติ
ย้อนดูว่า ผลประกอบการ หกหนึ่งหกสอง ท่านเป็นอย่างไร

เพราะฉะนั้นถ้าทั้งหมดสามารถจะพิสูจน์ได้ชี้แจงได้ว่า

รัฐบาลก็ยินดีที่จะดูแลแก้ไขให้

ไม่ว่าในส่วนของแรงงานในส่วนของผู้ประกอบการอะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าเหมากันทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ก็รับไม่ไหวนะครับ
งบประมาณที่เรามีอยู่ก็จำกัดอยู่แล้ว
นอกจากนี้ครม.ยังมีมติ
ให้ขยายการจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
จากเดิมคนละ ห้าพัน บาทในช่วง สาม เดือน

เพิ่มเป็นจ่ายให้คนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา หก เดือน

ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้า
แต่จำกัดแค่ เก้า ล้านคนเท่านั้น
ครม.ยังเห็นชอบข้อเสนอของกระทรวงมหาดไทย
ให้ใช้ไฟฟรีกับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย
ที่ตั้งมิเตอร์ไม่เกินห้าแอมป์
จาก ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน เป็น เก้าสิบ หน่วยต่อเดือน

ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้า
มีประชาชนที่ได้รับประโยชน์รวม หก ล้านกว่าราย
เห็นชอบขยายระยะเวลาการชำระค่าไฟฟ้า
ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย
ที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกินห้าแอม
เป็นระยะเวลาไม่เกินหกเดือนของแต่ละรอบบิน
สำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษายน

รวมถึงการทำงานภายในที่พักอาศัย
การใช้ไฟฟ้าจึงเพิ่มขึ้น

ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ

สังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่ปฏิบัติงาน
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

รวมทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า อัตรา

เพื่อบรรจุนักศึกษาผู้สำเร็จการศึกษา
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า สายงาน
จำนวน เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อัตรา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน